เอ้ยมดเหมือนพี่ต่องสิทธิ์ฉ่อยไง

สิ่ง สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก พี่แจ็ค

อ๋อฉันเกิดมาเป็นกระเทย โทรหาดิ บอกว่าเนี่ยเขาจะฟ้องแล้วนะเขาจะฟ้องนะแจ็ค
แจ็ค เออ เอาละไอ้แจ็คไอ้แจ็ค โอ้เดี๋ยวบอกเลยคุณแม่นั่ง
ถ้าไม่ได้พี่หนุ่มนี่มดคิดไม่ออกแน่เลยเนี่ย จริงเออเล่นมันกลับหน่อย
แต่คุณแม่มดดำหน้าเหมือนคุณย่ามากเลยนะ นะ เหมือนย่า

ก็ปสี่ฉันก็ชอบครูพระแล้วเธอ

มันก็รู้ จริง

ถ้าคุณจะโทรมาคุณต้องผ่านผู้จัดการนะครับเพราะว่าผมเป็นศิลปิน เออเออปาก ไปก่อน ไอ้แจ็ค แจ็คแจ็ค

แล้วแจ๊คบอกว่าเป็นแฟนมดดำหน้าตาน่ารักอะไร

เหมือนกับไปละเมิดเอารูปเขามาลง
โดยที่เขาไม่ได้อนุญาตใช่แล้วสองเนี่ย

คือเหมือนกับแล้วก็เอาเข้าเอ่อ

คือตอนนี้พี่ไม่ต้องติดต่อผ่านผู้จัดการแล้วนะ

อันนี้ถ้าพี่หนุ่มไม่เคลียร์ให้ผมก็พูดเรื่องพี่หนุ่มเลยกันไหนๆผมก็จะเละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันอยู่กับ

พูดเล่นนะ ก็ผมจะเสียแล้วผมก็พูดเรื่องพี่เลยไหนๆก็จะแฉแล้ว มัน

งั้นเป็นปัญหา เออเออไม่แจ็คนี่เรื่องจริงนี่พี่พูดเรื่องพี่ว่าแจ็คไปขอโทษเขาก่อนดีกว่า
คือพี่ว่าแจ๊คต้องไปโทรเดี๋ยวเอาเบอร์กับมดดำแล้วโทรไปขอโทษเขา

พี่พี่เปลี่ยนเรื่องแล้ว

บอกให้ ไอ้ป๋องเล่าให้ฟังหมดแล้ว
อย่าว่าแต่ไอ้ป๋องรู้เลยทั้งประเทศเราก็รู้แล้วว่ากัญชัยเป็น
ไง แต่มดดำอาการหนักมากนะ

เคลียร์คดีอะไรกันหมดเลย อ๋อให้หมอปลาเคลียร์ โอเคโอเค